อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคะก็ต้องเตือนกันแล้วอีกเหมือนกันในเรื่องของความเชื่อนี่แหละในเรื่องของการรักษาโรคที่เชียงรายค่ะมันมีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ต้นลำไย เป็นต้นลำไยในบ้านของพ่ออุ้ยแม่อุ้ย อายุเจ็ดสิบปีเขาก็ไปดูกันไปส่องกันแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ย มันจะต้องเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่โคราชอะค่ะคนก็แห่มาตักน้ำตอืม ครับรงนี้ไปดื่มกินกันเชื่อว่าจะรักษาโรคให้หายได้นะคะ ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองที่บ้านดงเจริญในตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ของนายบุตรและนางแสงล่าทิศอุ่นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยวัยเจ็ดสิบปีโอ้โหบรรยากาศคึกคักทั้งวันเลยชาวบงชาวบ้านเนี่ยแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเพราะเขามาดูน้ำผุดใต้ต้นลำไยค่ะเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับตาน้ำชาวบ้านก็บอกกันปากต่อปากบอกเนี่ยถ้าไปกราบไหว้บูชาตักมาดื่มหรือทาตามจุด
ทูบเทียนกราบไหว้อธิษฐานเลยค่ะบอกว่าถ้าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยนะ
ถ้าเอามาทานแล้วขอให้อาการปวดขาที่เป็นอยู่หายเลยหรือดีขึ้น

คือในบุตรเขาบอกนะคะว่าหลังจากที่น้ำมันผุดออกมาแล้วเนี่ย
มีคนมาขอน้ำไปครอบครัวไม่เคยเก็บเงินเลยนะ
แต่คนที่มากราบไหว้แล้วก็มาขอน้ำเขาอยากให้เงินเป็นค่าครู

งั้นเดี๋ยวทำไปกองผ้าป่าตามกำลังศรัทธาก็แล้วกัน
แล้วเอาไปถวายวัดสรรป่ายานในวันที่สิบหกที่จะถึงนี้
เพราะเขาจะมีงานยกช่อฟ้ากัน อ่า
เพื่อนบ้านตรงข้ามคุณเขามาตักเอาน้ำผุดไปดื่มกินเป็นประจำเลยนะ
บอกว่าปกติไม่ค่อยสบายตาพร่าตามัวตาเปียกตาแฉะ
พออธิษฐานแล้วลองเอาน้ำล้างหน้าดูอาการดีขึ้น

นอกจากนี้เขาบอกว่ามีอาการชาตามแขนตามขาด้วยนะเลย
ดื่มสิดื่มน้ำผุดที่ออกมาแล้วก็อธิษฐานบอกขอให้หาย

เข้าไปเขาบอกอาการเขาก็ดีขึ้นจริง
จะเชื่อไม่เชื่อเขาไม่บังคับ
แต่คนที่มาเอาน้ำบ่อยคือคนที่เชื่อแล้วดีขึ้นจากการอธิษฐาน
คือก็อย่างที่บอกมันเป็นความเชื่อแต่ว่า
เวลามันมีอะไรผุดออกมาจากดินคุณผู้ชมอยากให้ตรวจสอบกันก่อน
แม้จะเห็นว่ามันใสแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะสะอาด
คือสาธารณสุขคุณหมอคุณหมอเขาออกมาเตือนกันหลายครั้งแล้ว
เวลามีน้ำผุดแบบนี้นะคะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรค

กว่ามันจะขึ้นมาถึงชั้นบนสุดได้เนี่ยมันมีเชื้อโรคหลายอย่าง
แล้วก็อย่างเรื่องที่อาการดีขึ้นเนี่ยบางที
คุณเคยได้ยินใช่ไหมใจเป็นกายนะเออใจอะไรนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
คือบางทีพอเราคิดว่ามันจะต้องดีขึ้น
แล้วร่างกายมันก็ตามจิตใจ นะครับ
ฝากเตือนกันด้วยนะคะเรื่องของความเชื่อเรื่องของความศรัทธาเนี่ย
เราไม่ว่ากันไม่ต้องไลน์มาด่านะคะแต่ว่าเราเตือนกันด้วยความเป็นห่วงจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นต้องเตือนนะเมื่อสักครู่จากภาพเนี่ย
เขาใช้แก้วน้ำใบเดียวกันดื่มเสร็จปุ๊บเอาไปวางไว้

นี่คือติดโรคกันได้เลยนะใครเป็นโรคติดต่อติดต่อด้วย

ถ้าจะไปทำแบบนั้นด้วยความเป็นห่วงนะฮะ